คดีคนร้ายชิงทรัพย์อย่างอุกอาจที่เกิดขึ้นที่อุดรธานี
โดยใช้ท่อนไม้กระหน่ำตีศีรษะผู้หญิงวัยหกสิบปีแล้วก็ชิงทรัพย์ไป
ตอนนี้ตำรวจสามารถตามติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
แล้วนะครับหลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดสระบุรี

กล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีที่ชายคนร้ายเดินอ้อมมาด้านหลังนางเกษรสุขสบายอายุ หกสิบ ปี
ขณะที่กำลังสตาร์ทรถจักรยานยนต์ก่อนใช้ไม้กระหน่ำตีที่ศีรษะและท้ายทอยจนนางเกษรล้มลงกับพื้น
จากนั้นคนร้ายได้หยิบเอากระเป๋าสะพายด้านในมีเงินสด หนึ่งพันสองร้อย บาทและโทรศัพท์มือถือก่อนหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสาม
ต่อมาชุดสืบสวนตามไล่ล่าคนร้ายโดยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุและตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
ในที่สุดก็ทราบใบหน้าผู้ก่อเหตุว่าคือนายอนุสรณ์สวัสดิ์อายุ สามสิบห้า ปีชาวจังหวัดเลยจึงนำไปสู่การออกหมายจับ
และใช้เวลาเพียงสามวันก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่หอพักของภรรยาในอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
โดยพบหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือของนางเกษรเสื้อผ้าและรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในวันก่อเหตุ
จากการสอบสวนนายอนุสรรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
อ้างว่าเพราะต้องการนำเงินไปเติมน้ำมัน
โดยก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาดื่มสุรากับเพื่อนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในตำบลหนองบัวถนนรอบเมืองอุดรธานี
หลังจากดื่มได้สักพักเกิดคิดถึงภรรยาที่อยู่จังหวัดสระบุรี
แต่ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถจึงคิดจะวิ่งราวทรัพย์
โดยการขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนหาเหยื่อ
กระทั่งพบนางเกษรซึ่งมีอายุมากแล้วและเป็นผู้หญิง
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนรอบเมืองเขาจึงขี่รถติดตามไป
เมื่อถึงที่เกิดเหตุขณะที่นางเกษรจอดรถเพื่อเติมเงินที่ตู้บริเวณหน้าร้านมินิมาร์ทแห่งหนึ่ง
เขาได้หยิบเอาท่อนไม้ริมถนนซุกซ่อนไว้ในเสื้อแล้วทำทีเข้าไปสอบถามเหยื่อและชวนไปดูหมอลำ
ก่อนจะฉวยจังหวะที่นางเกษรหันหลังใช้ท่อนไม้ฟาดศีรษะสามครั้งจนเหยื่อล้มลง
ขณะที่นางเกษรผู้เสียหายเล่าว่าขณะกำลังเติมเงินนายอนุสรได้เข้ามาหาและชวนคุย
ตอนนั้นรู้สึกไม่ดีและเห็นผิดสังเกตจึงรีบเติมเงินแล้วหันหลังจะขึ้นรถเพื่อรีบออกไป
แต่ก็มาถูกทำร้ายดังกล่าวโชคดีที่พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาล
เย็บบัตรแผลสามเข็มและให้กลับบ้านได้

สำหรับผู้ต้องหารายนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยเกาะเหตุชิงทรัพย์
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่จังหวัดเลย ติดคุกอยู่ หก ปี
และเพิ่งพ้นโทษมาได้สองปี กระทั่งมาก่อเหตุและถูกจับดำเนินคดีอีกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป